ทุกผู้ชมครับดูความรักของคุณตาคุณยายคู่หนึ่งอยู่ที่ปราจีนบุรี
ครองรักกันมายาวนานหกสิบปีนะฮะลูกหลานบอกรักกันมาก
สุดท้ายนี่คุณยายคุณยายป่วยก่อน พอป่วยหนักคุณตาก็เริ่ม
รอมใจแล้วก็ป่วยตามค่ะนี่คุณตาอุ้ยหล่อเชียวตอนหนุ่ม
แล้วทั้งคู่เสียชีวิตลงในวันเดียวกันนะฮะ เสียชีวิตพร้อมกันเลย ค่ะ
วันเดียวกันเลยนะครับ นี่ลูกหลานรับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดธรรมรังสี
อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ คุณตาสมสมคุณอายุแปดสิบหกปีนะครับ
ส่วนภรรยาเนี่ยคือคุณยายปิ่นสมคุณอายุแปดสิบสี่ปี บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วครับทุกผู้ชมครับ
เพราะว่าที่บ้านก็ถือว่าเสียเสาหลักของครอบครัวไป พร้อมๆกันถึงสองคนนะฮะ
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่า ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนนะครับ
ในหมู่บ้านเองก็ไม่เคยมีใครเสียชีวิต ที่แบบอายุเยอะๆแปดสิบกว่าอย่างนี้ แล้วเสียชีวิตสามีภรรยาพร้อมกันวันเดียวกัน
ทุกคนเชื่อว่านี่คือปฏิหารแห่งความรัก ของคุณตาสมกับคุณยายปิ่นนะฮะเพราะว่าเขารักเขาครองคู่อยู่ด้วยกันมานานถึงหกสิบปี
คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเรา ลงไปที่ วัดธรรมรังศรีนะครับที่ปราจีนบุรีนะครับ
นี่ฮะ ก็ได้พูดคุยกับทางลูกชายนะครับ
คือทางลูกชายเนี่ยบอกว่าทางครอบครัวตัดสินใจว่าจะประดับตกแต่งพื้นที่งานศพของคุณพ่อคุณแม่ด้วยผ้าสีขาวกับดอกไม้สีฟ้าสีขาว
นี่เหมือนข้างหลังเนี่ยนะฮะ เปรียบเสมือนกับความรักอันบริสุทธิ์ ของคุณตาสมกับคุณยายปิ่น
ลูกชายนะฮะก็คือ คุณสุพจน์นะครับบอกว่า ตอนนี้เป็นลูกชายคนเดียวที่เหลืออยู่นะ
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ที่แต่งงานอยู่กินด้วยกันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสาม นะฮะมีลูกชายสองคนนะ
แต่ตอนนี้เหลือคุณลุงสุพธคนเดียวแล้วนะครับที่ผ่านมาพ่อกับแม่ไม่เคยพรากจากกันเลย
ไปไหนก็ไปด้วยกัน ทีนี้มันเริ่มมีอาการเจ็บป่วยเกิดขึ้นคือเมื่อต้นปีหกสองนะครับ
ตอนนั้นคุณยายปิ่นล้มที่หน้าบ้านแล้วมีโรคประจำตัวเยอะอยู่แล้ว
เบาหวานทั้งความดัน ทำให้กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง
แต่คุณตาสมแกก็คอยดูแลตลอดนะฮะ ไม่เคยห่างเลย
จนกระทั่งสิบตุลาคมหกห้าที่ผ่านมา คุณยายปิ่นอาการสุดหนักมาก
ถึงขั้นไม่รู้สึกตัว พาส่งโรงพยาบาล
หมอบอกว่ามีอาการติดเชื้อในกระแสเลือด ตอนนั้นคุณตาสมแกก็รู้ข่าวภรรยา
แกก็เป็นห่วงมาก ถึงขั้นแบบสุดนะ
กลุ้มใจตรอมใจทำใจไม่ได้ไม่กินข้าวไม่กินปลา
แล้วก็ซุดไปอีกคนนึง ต้องนำส่งโรงพยาบาลสิบห้าตุลาคม
โรงพยาบาลเดียวกันนะฮะ คุณตาสมอยู่ชั้นห้า
ส่วนคุณยายปิ่นอยู่ชั้นสี่ ซึ่งตลอดเวลาเนี่ย
ทั้งคู่สามีภรรยาคุณตาคุณยายคู่นี้นะฮะ
เขาก็ถามอาการกันตลอดนะฮะ ลูกหลานบอก ค่ะ
คุณตาก็ถามถึงคุณยายคุณยายก็ถามถึงคุณตา
ใครเป็นยังไงบ้าง แล้วท่านผู้ชมครับ
ยี่สิบตุลาคมที่ผ่านมานี่เองไม่กี่วันเนี่ยนะฮะ
คุณตาสมแกเกิดอาการช็อก แล้วเสียชีวิต
ตอนเที่ยงคืนครึ่งของคืนยี่สิบตุลาคม จากนั้นตีห้าครึ่ง
คุณยายปิ่นก็เสียชีวิตตามไป คือตอนที่คุณยายปิ่น ค่ะ
ก่อนจะเสียชีวิตไปเนี่ยลูกชายบอกว่า
คือทีแรกคุณตาเสียชีวิตก่อนใช่ไหมแล้วพอตีห้ากว่า
คุณยายปิ่นเริ่มอาการไม่ดีเนี่ยหมอก็ตาม
ตามญาติตามลูกหลานมา ลูกหลานก็เลยกระซิบข้างหู
ยายปิ่นลูกบอกเนี่ยแม่ แม่ไปหาพ่อก็ได้นะ
พ่อรออยู่ค่ะแล้วคุณยายก็สิ้นใจอย่างสงบไปเลยอืม
ลูกชายบอกว่าพ่อกับแม่เป็นคู่แท้กันจริงนะครับ
จากกันไปแบบเป็นคู่แท้เลย แม้แต่ความตายก็ พรากทั้งคู่จากกันไม่ได้
อยากให้คุณพ่อคุณแม่ไปอยู่ในพบภูมิที่ดีได้อยู่ด้วยกันตลอดไป
ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ในขณะนี้ก็ถือว่าเป็นการทำให้พ่อกับแม่ได้เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว
แม่ก็จะห่วงพ่อพ่อก็จะห่วงแม่ก็จะถามในขณะที่ตอนยังอ่า
ยังยังมีแรงตอบโต้เราได้คู่คุยเราได้นะตอนอย่างนั้น
ก็ทั้งคู่เลย ก็จะห่วงหากันเขามารดน้ำศพ อ่า
ก็คนเยอะมากก็เที่ยวแต่ว่า โอ้ยไปด้วยกันเลยเนาะ
เป็นเนื้อคู่กันแท้มันนะ สมกับที่รักกันมา
ทางครอบครัวตัดสินใจ สวดพระอภิษฐรรมศพคืนนี้นะครับ
อีกหนึ่งคืนนะฮะเดี๋ยวจะมีพิธีชาปนกิจศพในวันพรุ่งนี้นะครับ
จะชาปนกิจทางฝั่งของคุณตาก่อน อืม
อีกวันหนึ่งก็จะเป็นชาปนกิจคุณยาย ค่ะ